เรื่องของเด็กทารกนะคะแต่ว่าเด็กทารกคนนี้ก็ถือว่าโชคดี
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศูนย์ตรังรับเลี้ยงเอาไว้นะคะ
เพราะว่าพ่อแม่ไม่พร้อมจะเลี้ยงนะคะ
ก่อนที่จะส่งต่อให้กับบ้านพักเด็กหลังจากที่เด็กมีอายุสองเดือนค่ะ
เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตรัง
นำสิ่งของที่จำเป็นสำหรับเด็กเล็กนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นนมผ้าอ้อมแป้งสบู่
ไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศูนย์ตรังในอำเภอเมืองตรังค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่เขาพยายามทำหน้าที่หมุนเวียนกัน
มาดูแลเพศหนูน้อยนะคะเป็นเพศชายค่ะ
อายุหนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะคะซึ่งร่างกายเขาก็แข็งแรง
เป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายไม่งอแงด้วยค่ะ
ซึ่งเด็กคนนี้แม่และครอบครัวมาคลอดที่โรงพยาบาลแห่งนี้
แต่ว่าบอกกับเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่พร้อมที่จะรับเด็กไปเลี้ยงดูที่บ้าน
ก็คือเขายอมรับโดยดีเลยไม่เอาไปทิ้งไงคะ
ก็คือบอกกับเจ้าหน้าที่เลยเนื่องจากฐานะยากจน
ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งด้วย
เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตรังนะคะ
ได้ขอความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศูนย์ตรัง
ฝากดูแลก่อนดูแลจนครบสองเดือน
แล้วค่อยเอาไปให้เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวดูแลต่อไปนะคะ

คือหนูน้อยคนนี้เขาก็จะอยู่ที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ
เดือนเจ้าหน้าที่ก็พยายามดูแลอย่างเต็มที่
จากนั้นก็จะส่งต่อต่อไปค่ะ